เรื่องความเชื่อหลายคนมีความเชื่อแบบนี้
ว่าสักวัน ที่โชคดีและเป็นวันของเรา จะเป็นวันของเรา
ถ้าผมส่งไปคาราบาลจะจับจริงใช่ไหม
นี่คือเสียงของพี่น้องชาวไทยที่ต้องการความมั่นใจ
และคาราบาวแดงก็ตอบรับพร้อมสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องชาวไทย
ว่าคาราบาลแดงเขาจับจริงแจกจริงส่งจริง
คาราบาลจับจริงแจกจริงครับ
มาแล้วมาแล้วและใกล้เข้ามาแล้วนะคะตื่นเต้นมากๆกับการ
ลุ้นล้านแรกกับกิจกรรม บาวแดง ช่วยบาวแดง ช่วย
สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ล้านแรกจะออกแล้ว
แล้วใครจะเป็นผู้โชคดีมันตื่นเต้นมันตื่นเต้
ใช่ผู้โชคดีก็อยู่ด้านหลังเรานี่แหละ

แล้วนอกเหนือจากร้านแรกที่กำลังจะออกแล้วนะ
รถมอเตอร์ไซค์เขาก็ยังแจกนะก็แจกตั้งร้อยคันนะครับ
นิวคลิกหนึ่งสองห้าขี่ไปไหนก็หล่อจะไปต่อยอดธุรกิจก็ดูดี
สุดยอดเลยกติกาก็ง่ายนะคะ
ใช่ ค่ะถ้าอยากจะรู้เรื่องกติกาที่บอกเลยมันไม่ยากอยู่แล้ว อืม
แต่อยากจะรู้มากกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ถ้าอย่างนั้นไปลุ้นพร้อมกันกับคุณกม

และผู้โชคดีวันนี้ได้แก่
คุณสุริยาบุตรโยธี

ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล

แต่ว่าคนที่พลาดไปไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจ
เรายังลุ้นได้อยู่ทุกวันเพราะแจกทุกวันจริงๆ

ติดตามกันได้ในรายการตลอดข่าวเวลา เก้าโมงครึ่งนะคะคุณผู้ชม
ก็ย้ำกันตรงนี้แหละว่าส่งมากมีสิทธิ์มากนะคะ
ส่งมาแล้วเราก็จับจริงแจกจริง ส่งจริงได้จริง อ๋อก่อนที่จะส่ง เดี๋ยว
ก็หาวอะเขาเอาไว้ใช้กับง่วง แล้ว
นะจ๊ะ ไปดูกติกากันดีกว่าไหม ไม่ต้องฟังไปไปไปไปฟังกติกาค่ะ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียน
ด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตาม
ที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศ
ทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที